เป็นไวรัลในโลกโซเชียลตอนนี้แต่เป็นไวรัลที่โอ้โห
รถทัวร์ไปจอดหน้าบ้านผู้ชายคนนี้เยอะเหลือเกิน
เขาเป็นวงดนตรีขึ้นไปเล่นดนตรี
ผู้ชายคนนี้ไม่รู้ยังไงขึ้นไปแย่งไมค์นักร้องร้องเพลง
ไปแย่งเบสมาโซโล่เองซะเลย
คือวงดนตรีเขาไม่อยากให้เสียบรรยากาศ
เขาก็ปล่อยให้ทำ คือเอาจริงนะเวลาเราไปเที่ยวกลางคืนตามร้านอาหารตามบาร์
ก็จะมีบางคนที่แบบว่าอยากจะขึ้นไปร้องเพลงแต่ไปขอนักร้องได้นะ

ดูบรรยากาศก่อนว่าล่าสุดผู้ชายคนนี้เขาออกมาแสดงตัวแล้วครับ
อันนี้คือนักร้องสำรองของวงหรือเปล่า
ไม่ เดินไปถึงปุ๊บแยกนักร้องแบบอ้าวยังไง
อ้าวกำลังท่อนแบบกำลังท่อนแบบ

คือก็ไม่อยากทำให้ทุกคนเสียบรรยากาศถ้าอารามจะไปแย่งคืนมาเดี๋ยวมันจะเกิดเรื่อง

โอ้โหดูคนขึ้นไปร้องโอ้โห

ไม่แค่นี้นะเดี๋ยวไปเอาเบสมาโซโล่

เอาเบสมาโซโล่ด้วย เออ ค่ะ เขาเป็นนักดนตรีเก่าหรือเปล่าคะ

ทำให้ทุกคนแบบงงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะฮะสุดท้ายก็อะปล่อยไปนะฮะ
สุดท้ายก็อยากโซโลโซโลไปเหตุการณ์เกิดขึ้นในร้านอาหารกึ่งผับแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอแก้งเคาะที่ชายภูมินักร้องหนุ่มที่ชื่อว่าคุณจักริน
ก็เอาคลิปนี้เอาเรื่องราวมาโพสต์ในเฟซบุ๊คแต่ว่าเขาขอโพสต์ในธรรมนองตำหนินะ
ตำหนิทำนองที่ว่าผู้ชายคนนั้นไม่ให้เกียรติเขาเลยไม่ให้เกียรติวงเขาไม่มีมารยาทเลย
เพราะว่าการที่มาแย่งไมค์คามือแย่งเครื่องดนตรีไปโซโล่แบบนี้มันทำให้วงดนตรีเนี่ยเสียหายนะครับ
เวลาต่อมาหนุ่มคนนี้นะฮะที่ออกไปแย่งไมค์เขาเนี่ย
หลังจากทัวร์ไปจอดหน้าบ้านเขาเยอะเหลือเกิน

ถูกคือสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็ออกมาพูดว่า
คือการไปแย่งขวดน้ำจากเพื่อนมาดื่มก่อน

แล้วก็มีท้ายคลิปที่ชาวเน็ตก็มาเจอตัวเขา
ว่ามีการไปพิมพ์ว่าเขาด้วยว่าเพื่อนเขาด้วยอะไรแบบนี้

ที่เขาไปแย่งขวดน้ำคือคนก็ไปขุดคุยพฤติกรรม
พฤติกรรมเขาโอ้โหนอกจากไปแย่งไมค์แล้วนะ

อะไรแบบนี้แล้วก็ไปพิมพ์เข้าไปคอมเมนต์กันไป

คุณผู้ชมไปไปดูจังหวะนี้หน่อยนะฮะ ก่อนที่จะว่ากูไม่มีมารยาทอะเพราะมึงเรามีมารยาทนะ หรือ ที่ไปส่งข้อความหาเพื่อนในเฟซบุ๊กกูอะเฮ้ย

คือ อันนี้เขาชี้แจงใช่ไหมคะ กลัวพี่แดนนี่แล้วนะ ไม่แน่ใจว่าชี้แจงหรือว่าเรียกทัวร์มากกว่าเดิม
แดนนี่เองก็ยังสวนต่อยังบอกด้วยว่าอยากให้นำคลิปเต็มมาโพสต์สิ
ไม่ใช่เอาแค่ตอนต้นตอนแย่งไมค์เท่านั้นคนจะได้รู้ว่าในร้านเขาสนุกแค่ไหน
ตอนที่ผมขึ้นไปอะไรแบบเนี้ยถ้ามันไม่เหมาะสมเนี่ย
เจ้าของร้านคงจะมาไล่เขาออกไปแล้วอะไรแบบนี้คืออยากจะให้เห็นคลิปบรรยากาศ
ตอนที่เขาขึ้นไปร้องหรือว่าเขาโซโล่เนี่ย
คนในร้านเอ็นจอยกับเขาขนาดไหนอะไรแบบนี้
ไม่ใช่แค่เอาตอนแย่งไมค์มาแล้วก็มาทัวร์ลงเขา
แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดก็ให้เกียรตินักร้องเขาด้วยเนอะ
เขากำลังร้องเพลงอยู่เขากำลังโซโลกีต้าอยู่
ให้เขาแสดงไปเราไปเที่ยวเราก็อยู่ในฐานะนักท่องเที่ยวก็พอ
อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ฟังแล้วพี่แดนนี่ก็ใจเย็นหน่อยนะคะ
แต่พี่ก็เก่งแหละโซโลโอเคแหละ